อีกหนึ่งคดีนะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดเลย
ก็คือมีครอบครัวครอบครัวหนึ่งมีพ่อแม่แล้วก็ลูกเนี่ยนะคะ
ขับรถไปตามท้องถนนจากนั้นถูกคนร้ายเนี่ย
ประกบเข้ามาคนร้ายมากันตั้งสี่คนเนี่ย
เอาปืนมาจี้บอกว่าเอารถมา

ครอบครัวนี้ลงจากรถคนร้ายสี่คนขึ้นรถ
แล้วก็ขับหลบหนีไปล่าสุดตอนนี้
คนร้ายทั้งสี่คนนะคะเข้ามอบตัวเพียงสองคน
ตอนนี้สองคนยังเหลืออยู่นะคะตำรวจก็กำลังตามหาอยู่นะคะ
พันธุ์ตำรวจโทดำรงวงลืออำนาจ
รองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูทรภูทรเมืองเลย
เปิดเผยความคืบหน้าที่คนร้ายสี่คน
ใช้อาวุธปืนจี้ครอบครัวก็ประกอบด้วยพ่อแม่ลูกรวมสามคน
ขึ้นรถเก๋งแล้วก็หลบหนีไปพร้อมชิงทรัพย์รถ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบหก มกราคมที่ผ่านมา
ก่อนจะนำตัวทั้งสามคนปล่อยไว้ทิ้งไว้กลางทาง
ในอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยค่ะ
ล่าสุดผู้ต้องหาที่ออกหมายจับไปสองคน
คือนายขวัญผ่องใสและนายอุเทนยังสิริ

พอเข้ามอบตัวตำรวจก็ต้องนำตัวมาสอบปากคำนะคะ
ใช้เวลาทั้งหมดสามชั่วโมง
ทั้งคู่เข้ามามอบตัวจริงแต่ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลย
ทั้งข้อหาร่วมกันปล้นทรัพย์กักขังหน่วงเหนียวข่มขืน
บังคับจิตใจผู้อื่นให้กระทำการโดยมีอาวุธปืน
และพกพาอาวุธปืนในที่สาธารณะ
ผู้ต้องหาบอกว่าขอต่อสู้ในชั้นศาล
คือเรื่องนี้ถ้าใครติดตามคดีมานะฮะ
พาดหัวก็จะเป็นโอละพ่อหรือเปล่าสำหรับคดีนี้
ใช่ค่ะแต่เรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการดำเนินคดีก่อนนะคะ
เป็นเรื่องราวของคดีก็คือมีสองคนเขาเข้ามามอบตัวกับตำรวจ
ซึ่งภายหลังจากการสอบปากคำเสร็จสิ้น
เจ้าหน้าที่นำตัวผู้ต้องหาส่งฟ้องศาลพร้อมคัดค้านการประกันตัวก่อนนะคะ
และจะนำไปฝากขังไว้ที่เรือนจำเลย
ส่วนผู้ต้องหาอีกสองคนที่อยู่ในหมายจับตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานขออำนาจศาลออกหมายจับต่อไป

บอกว่านายอัธพลและภรรยาที่อยู่หน้าร้านเมื่อสักครู่นี้
ที่เห็นในภาพกล้องวงจรปิดที่กำลังเซ็นเอกสารแก้ไขสัญญาจำนองรถยนต์อยู่ที่หน้าร้านวังสะพุงศึกษา
แล้วก็มีการให้ข้อมูลในโลกโซเชียลบอกว่านายอัธพลมีพฤติกรรมชอบหลอกลวง
ซื้อขายจำนองรถยนต์จากเต็นท์รถมือสองหลายแห่งในจังหวัดเลยปริมณฑล
แล้วก็หลบหนีอ่าไม่ใช่เลยแล้วจะปริมณฑลในแถบจังหวัดปริมณฑลใกล้กรุงเทพ แล้วก็หลบหนีมาอยู่ที่จังหวัดเลยนะครับ
ตอนนี้ผู้เสียหายที่เป็นเจ้าของเต็นท์รถยนต์ได้ว่าจ้างกลุ่มชายชะกันกลุ่มนั้นแหละมาตามเอารถคืน
ใช่ฮะแล้วก็ตอนที่อยู่บนรถที่จับตัวใครขึ้นรถเนี่ยนะ
เขามีการบังคับให้ลงชื่อแก้ไขสัญญาอะไรกันซะให้เรียบร้อย
และจากนั้นก็เอารถกลับคืนไปนี่ฮะ
ผู้ต้องหาเขาเลยบอกว่าเขาขอต่อสู้คดีนี้